เขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊โมนี
ของดีเมืองกระบี่ขายมานาน สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่แนะนำเลยร้านนี้
คุณชนะชอบไหม ผมชอบอุ้ยนี่มันก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
ตีนไก่ โอ้อยากกินตีนไก่ บางคนชอบมากใช่ไหม
เตี๋ยตีนไก่แบบนี้นะคะไม่ได้แบบว่าหยาบคายอะไรนะ

ก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะร้านนี้ตั้งอยู่เลขที่ยี่สิบห้าถนนหน้าพลับพลาย่านตลาดเก่า

ร้านขึ้นชื่อมากในเรื่องของเนื้อไก่ตุ๋นตีนไก่ตุ๋น
ที่แบบ พอกระแทกปากปุ๊บนะคุณละลายในปากได้เลยอะ
อย่าใช้คำ ว่ากระแทกปากเลย น้องใบตอง เอาไปว่าเข้าปากดี กว่า เออ ถ้าใช้ตีนไก่ กระแทกปากกลัวมันจะแตก ฮะ เรียกใช้คำว่าอะไรดี อ๋อพอพอตีนไก่เข้าปาก ปั๊บ มันมันละลายมันเปื่อยมันยุ่ยอะคุณ น้ำซุปเนี่ยเขาอุ่นไว้ตลอดด้วยเตาถ่านเห็นไหมคะแบบนี้ทำให้รสชาติแล้วกลิ่นเนี่ยหอมมากจะไม่มีกลิ่นแก๊สเลยนะคะ เครื่องปรุงทุกอย่าง ครับ เออ
ทำเองหมดทั้งครัวคั่วพริกป่นทำน้ำส้มและที่ขาดไม่ได้คือพริกไทยดำป่น
เท่าที่เห็นดูก็ คุณดูพริกเขาดิเห็นไหม
พริกเอยน้ำส้มเอยคือทำเองหมดเลยพริก
พริกไทยเขาจะสั่งจากร้านยาจีน
เอามาบดบดไม่ซื้อพริกไทยสำเร็จรูปนะจ๊ะ
มันน้อยล้านนะที่จะมีพริกไทยแบบนี้วางไว้ให้ปรุง
อันนี้คือสั่งพิเศษเลยนะคะจากร้านยาจีระบดเองเลย
คือทุกส่วนเขาให้ความสำคัญหมด
แล้วรสชาตินะคงที่มาตลอดสามสิบห้าปี ค่ะ
ถือว่าเป็นร้านตำนานของกระบี่เหมือนกันเนาะ
เจ้าของร้านก็คือสองสามีภรรยารุงราเชน
เครือหลีหรือว่าโกเกี๊ยนะคะอายุหกสิบห้าปีนะคะ
กับป้าโมนีเครือหลีอายุหกสิบสามปี
ทั้งคู่บอกว่านอกจากที่ร้านจะมีก๋วยเตี๋ยวตีนไก่รสเด็ดแล้วเนี่ยนะ
ยังมีเมนูอื่นด้วยอย่างเช่นบะหมี่หมูแดง
ถ้าหากลูกค้าแบบอยากสั่งแบบว่าทั้งหมูและไก่รวมกันได้ไหม?
ได้ค่ะทั้งหมูและไก่รวมกันก็ได้เช่นเดียวกัน
ราคาขายจะอยู่ที่ชามละห้าสิบบาท
พิเศษก็จะมีตั้งแต่หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบได้หมดเลย
แล้วก็ยังมีขนมหวานขายด้วยนะ
ทานคาวไม่ทานหวานไม่ได้
ทานขนมหวานต่อเพราะขนมหวานเขาเนี่ยวันละสี่ห้าอย่าง
ลอดช่อง รวมมิตร ข้าวโพด ค่ะ นี่
โอ้โหข้าวเหนียวทุเรียนอะไรก็มีบางวันน่ะ

ทางร้านเขาจะเปิดขายตั้งแต่บ่ายโมงไปจนถึงหกโมงเย็นทุกวัน
ไม่เคยมีวันหยุด
ทุกวันเลยเหรอ ทุกวันก็ธรรมดาแหละคนเขาชอบถูกไหม
ถ้าไปไม่รู้จะสั่งไงคุณสั่งเส้น

เอาใส่จานด้วย อ๋อดิฉันชอบกินแบบเส้นเล็ก
ใส่แบบไก่ฉี่แล้วก็ใส่ตีนไก่
โอ้นี่ต้องทำอย่างนี้ให้ตีนไก่
กินไก่เนอะนี่ดูเปื่อยดูสิฮะน้ำข้นคลักเลย